เหตุการณ์ผมเนี่ยสุด โรคจิตแอบถ่ายนะครับ ขายคลิปลับ ร่วมเพศเมีย ค่ะ
เออก็บอกแล้วไงว่าข่าวนี้สุด คลิปตัวเองกับเมียนะ
เออผู้ชายคนนี้ นะครับเริ่มที่ผู้หญิงอายุห้าสิบสองปีนะครับ
ชาวบ้านอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
เนี่ยจะเห็นข้างหลังลักษณะเหมือนอาบน้ำอยู่นะมีขันน่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปแจ้งตำรวจสพกบินบุรีนะครับ
มาตรวจสอบหน่อยเพราะว่าเนี่ยนี่คือห้องน้ำในบ้านพัก
ถูกนายปรีชาอายุสี่สิบเอ็ดปีเพื่อนบ้านอยู่ติดกันนี่แหละแอบถ่ายคลิปด้วยนะ
เป็นคลิปวิดีโอนะและยังขโมยชุดชั้นในที่ตากไว้อีกไปด้วย
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าห้องน้ำอยู่หลังบ้านมันเป็นผนังปูน
แล้วมีช่องระบายอากาศตอนอาบน้ำอยู่ได้ยินเสียงละผิดปกติ
ก็เลยรีบนุ่งผ้าแล้วออกมาจนทราบว่าลูกชายบอก
แม่แม่ปีชาเนี่ยปีชาที่อยู่บ้านติดเราเนี่ย
มาทำลับล่อแล้วหนีไปนะก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ต่อมาผู้ใหญ่บ้านประสานตำรวจครับเชิญตัวนายปรีชามาสอบถาม
จนเขายอมรับว่าเขาแอบถ่ายคลิปผู้เสียหายตอนอาบน้ำจริง
เพราะว่าเสพยาเสพติดอ่าเสพยาเสพติดเข้าไปก็คงอ้างว่ามีอารมณ์นะ
คงแบบนั้นแหละตำรวจจึงคุมตัวไปตรวจนะครับ
สารเสพติดเพื่อดำเนินคดีแต่ระหว่างทางหนีได้ครับ
แม่ ผู้เสียหายก็เลยกลัวสิครับผู้เสียหายกลัวเพราะว่ามารู้ภายหลังว่า
นายปีชานอกจากจะแอบถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายคลิปแล้วเนี่ย
ยังขโมยชุดชั้นในไปด้วยหลายตัวนะแล้วยังหนีไปได้อีก

ทำจริงถ่ายถ่าย

กลัวค่ะกลัวมากชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะนะคะ

บ้านอยู่ใกล้กันค่ะหลังบ้านห่างกันนิดนึงค่ะ
จับกลุ่มไปแล้วก็ให้แบบว่าดูว่าผู้ต้องหาให้ดีๆหน่อยนะคะ
นายชินวัฒน์บึงโบกนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าตะบนนนทรีย์
เล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะขโมยชุดชั้นในผู้เสียหาย
สำเร็จความไคร้ครับแล้วก็เอาไปทิ้ง
นอกจากนี้ยังยอมรับกับผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
นอกจากถ่ายคลิปเมียคนอื่นแล้ว
คนที่อาบน้ำอะนะ นี่คือเมียคนอื่นอืม
ยังถ่ายคลิปนะครับเมียตัวเอง

แล้วขณะนำตัวไปตรวจสารเสพติดที่เล่าย้อนไปคือหนีไปได้

หมอนี่ถ่ายคลิปเมียคนอื่นปั๊บ
แล้วก็ขโมยชุดชั้นในเขา
ไปสำเร็จความไข้แล้วก็ไปทิ้ง
ตัวเองติดยาบ้าก็ถ่ายคลิปเมียตัวเอง

สามีก็เคยถ่ายคลิปไปแต่ไม่รู้หรอกว่าเอาไปขาย
ส่วนคดีล่าสุดที่ฉันไม่เกี่ยวข้องนะตำรวจจะทำอะไรก็ทำไป